แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมเป็นพระนะเป็นถึงเจ้าอาวาสเป็นเจ้าคณะตำบลนะ
ลักลอบขนยาบ้าแล้วจำนวนเนี่ยสี่ล้านกว่าเม็ด
เกือบห้าล้านเมตรนะคุณผู้ชมพระกับพวกเนี่ยร่วมกันเนี่ยค่ะ
โดนรวบเห็นไหมคะแล้วดูที่อยู่ในรถ นี่ยัดใส่รถเลยเหรอ?
บ้าล้วนนี่ตำรวจได้มีการแถลงจับกลุ่มพระครูสุเมธปริยติกิจหรือณัฐภูมินอายุสามสิบ

เจ้าอาวาสวัดสายมูลโอ้โหเป็นเจ้าคณะตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
ร่วมกับพระมหาหรือสิมสุเมธอายุ

พระมหาค่ะแล้วก็มีนายพานุวิทย์หรือในอันอายุยี่สิบหกนายพิชัยหรือในชัยอายุสี่สิบ
นายสำเริงหรือหนุ่มอายุสี่สิบสี่ปีเนี่ยค่ะทั้งหมดเนี้ยเขาร่วมกัน
ร่วมกันลักลอบลำเลียงยาบ้านะคะยาบ้าของกลางคือสี่ล้านแปดแสนเม็ดนะคุณผู้ชม
ปืนหนึ่งกระบอกพร้อมเครื่องกระสุนปืนรถยนต์สองคันโทรศัพท์มือถืออีกสิบเอ็ดเครื่อง
โอ้โหนี่ค่ะคือคดีนี้เนี่ยนะคะเป็นการขยายผลจากการเข้าตรวจค้นจับกลุ่มผู้ต้องหา
พร้อมของกลางยาบ้าสามล้านหกแสนเมตรในหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านลำลูกกา
คลองสามอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีเมื่อยี่สิบสี่สิงหาคม
สืบทราบว่าผู้ต้องหาจะใช้รถตู้ลำเลียงยาเสพติดโดยให้พระนั่งมากับ รถเพื่อ อำพราง เป็นพระวัตถุเดียว
และลดความสงสัย จากเจ้า หน้าที่ค่ะ เจ้าหน้าที่เขา สืบสวน สะกด รอย สามเดือนกว่านะคุณ ผู้ชม ถ้าถ้าตามคำรับนะครับในการจับกุม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ นะระหว่าง จะแถลงเครือข่าย ที่นำ ยาเสพติด
ได้ข้อมูลมา ว่ากลุ่ม ผู้ต้องหา ไปเช่าห้องพัก ในจังหวัด ชัยนาทเป็นจุดพักยาจำหน่าย ในแก่กรุงเทพมหานครเป็นยาบ้าอ่า
สุดท้ายตำรวจแสดงตัวแล้วรวบเลยนี่ค่ะของกลางอย่างที่บอกนะคะ
ยาบ้าสี่ล้านแปดแสนเมตร พระครูสุเมธปริยติกิจรับสารภาพว่า
ไม่ใช่ครั้งแรกครับ ทำแบบนี้มาสี่รอบแล้ว
สาเหตุก็คืออยากได้เงินไปเรียนต่อปริญญาโท

หมายในชีวิตดีนะคะการศึกษาต่อแต่วิธีการแบบนี้มันผิดค่ะ
อืม พระเนี่ยขนยาเสพติดเนี่ยมาทั้งหมดสี่ครั้งนะครับ ครั้งที่สามเนี่ยถูกเราจับเมื่อวันที่ยี่สิบสี่สิงหา
แต่เราจับผู้ที่รับยาเสพติดจากพระได้นะครับ มีผู้ต้องหาสามคนที่แถลงข่าวไปแล้ว คือนายเฉลิมนายคิงนายแหม่ม ยี่สิบสี่ สิงหาที่เราจับกุมยาบ้าได้สามล้านหกแสนเม็ดเนี่ยท่านเป็นผู้นำมาส่ง

นเม็ด ท่านท่านบอกเหตุผลความจำเป็นอะไรไหมครับทำไมถึงต้องมีการลำเลียงยาเสพติดถึงสี่ครั้ง ท่านคงต้องการเงินนะครับท่าน
ท่านก็บอกเหตุผลแต่ว่ามันก็ ไม่ไม่น่าจะใช่ครับ
ก่อนการแถลงข่าวของตำรวจนครบาล ตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงจังหวัดเชียงราย
ก็ไปตรวจค้นกุฏิของพระครูสุเมฆปริยติกิจภายในวัดทรายมูลด้วยนะคะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
ก็ไปตรวจสอบเพิ่มเติมว่ามียาบ้าซุกซ่อนอยู่อีกหรือเปล่า
เบื้องต้นก็ไม่ได้มีของกลางอะไรเพิ่มในกุฏิค่ะ
ที่รู้ข่าวก็มากันเลยมาที่วัดมาจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์ทุกคนเขาตกใจ โอ้ใครจะไปเชื่อ
วัดเป็นท่านเจ้าคณะอย่างนี้ นะคะ
นี่ค่ะนายคำวังอายุหกสิบห้าวัยวัชกรวัดไซมูลบอกว่า ครับ
รู้ข่าวตกใจมากนะ ไม่คิดว่า

เจ้าอาวาสตอนอยู่วัดท่านก็ปกติ
เจอท่านครั้งสุดท้ายคือสิบเก้าพฤศจิกายน
ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะไปงานศพนะที่จังหวัดพยาว
แล้วก็ ยืนยัน ว่าเจ้าอาวาสไม่ได้ข้ามฝั่งไปเมียน มาบ่อยๆท่านใช้ชีวิตแบบนี้ ตลอดชีวิต

แต่ถามว่าไปไหมก็ไปไปปีละครั้งค่ะ รู้สึกตกใจมากเลยครับเพราะไม่เคยมีอย่างนี้มาก่อนครับ ตลอดเวลาที่
อยู่ด้วยกันเนี่ยในวัดนะครับ ผิดสังเกตอะไรยังไง
หรือว่ามีพฤติกรรมยังไงบ้างไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีผิดสังเกตอะไรเลยครับ
เพราะท่านก็อยู่ตามธรรมดาธรรมดาของท่านนะครับ
ทราบว่ามีการเดินทางไปฝั่งพม่าเนี่ยบ่อย บ่อยมากเนี่ยจริงไหมครับ
ไม่บ่อยเท่าไหร่ครับเมื่อก่อนไม่มีโควิด

ครับ อืมไปปีละครั้ง ครับ
เมืองต้นนะคะตำรวจดำเนินคดีค่ะ
ร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง

พาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาต
นำตัวไปดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อนะคะ
แล้วด้วยจำนวนยาบ้าที่เยอะขนาดนี้โอ้โหโทษหนักแน่นอน

ผมไม่เชื่อว่าแค่จะหาเงินไปเรียนปริญญาโท
เขาอ้างมากกว่าใช่ ไหมคะ คือก็อ้างไปอย่างนั้นแหละนะ